ค่ะ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดมุมแรกนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ
ครับ นี่นะคะนี่พุ่งชนเข้ามาในร้านขายยางแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวจะมีมุมอื่นๆให้เห็นอีก
แคงอยู่นี่คือรถคันนี้นะฮะ โอ้ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ อันนี้อีกมุมหนึ่ง มุมนี้ ไม่มีเสียง
นี่ ตอนนี้ เมื่อสักครู่นี้แหละ ชนแรง ได้ยินเสียงเด็กไหมคะ อ๋อนี่เขาออกมาดูวันนี้ฮะ
เจ้าของร้านออกมาดูค่ะ คนขับเจ็บ คนขับเจ็บใช่ค่ะ นะคะ ครับ
แล้วมีคนตายด้วยนะคะ คนตายเนี่ยชื่อว่าคุณมัทุมัทุรส โอ้โห
เป็นพนักงานกราฟิกบริษัทเครื่องสำอางแห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ห่าง
จากจุดเกิดเหตุสักประมาณห้าสิบเมตรเดินมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
กำลังจะเดินกลับไปที่ทำงานแต่เนี่ยค่ะกลับไม่ถึงที่ทำงานนะคะสุดท้าย
นี่อีกมุมหนึ่งนะคะ ใช่ค่ะเสื้อขาวนะคะ นี่เขาเดินอยู่นะฮะ
แล้วรถเก่งคันเมื่อกี้ก็มา ใช่ค่ะพุ่งชนแบบนี้นะคะอันนี้นี่นี่ นี่ค่ะ
แล้วก็เป็นภาพที่หน้าร้านเมื่อกี้ ตรงนี้ ใช่ เกิดอะไรขึ้นกับคนขับ
โอ้โห ซึ่งตรงนี้คนเดินถนนเสียชีวิต นี่ค่ะ
คนเดินถนนนะคะอีกห้าสิบเมตรกำลังจะถึงจุดที่ตัวเองทำงานแล้วอะ
เดินมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อนะคะสุดท้ายมาโดนรถชนเสียชีวิตแบบนี้
ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็คือบนถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งแขวงบางระมาดเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสนตลิ่งชันก็ไปตรวจสอบนะคะ
สภาพนี่คือพลิกคว่ำอยู่นะคะ ก็พังยับเยินแบบนี้พลิกตะแคงแบบนี้นะคะ
ส่วนห่างจากรถเก๋งสักประมาณสิบเมตรไปพบร่างผู้ตายคุณมัทุรส สมุทรเสน
อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดระยองนอนเสียชีวิตนะคะทานโทษนะคะ
กระโหลกศีรษะนี่คือเปิดเลยอะนะคะเป็นแผลเปิดที่ศีรษะนะคะ
ส่วนคนขับรถเก๋งอายุ ยี่สิบห้า ปีเท่ากับผู้ตายชื่อว่าคุณพงปวีพงฮิรัน
ได้รับบาดเจ็บคือขาไปติดกับคอนโซลรถเจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่าง
ช่วยนำตัวออกมานะคะส่วนลูกสาวคุณพงปวีลูกสาววัยหกขวบก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
ก็ต้องรีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลวิชัยเวท
ทีนี้คุณพงปวีเนี่ยเจ็บแต่ก็ยังสามารถพูดคุยได้นะคะ
บอกว่าขับรถมามุ่งหน้าไปถนนเพชรเกษม
พอมาถึงจุดเกิดเหตุลองฟังเหตุผลเขาหน่อยไหมคะ

พอรถเสียหลักก็เลยเหยียบเบรกเหยียบเบรกแล้วก็ดึงเบรกมือ
แต่เอาไม่อยู่ตอนนั้นลูกสาวที่นั่งมาด้วยเนี่ยจะกระเด็นออกจากรถ
เขาก็เลยเอื้อมตัวไปคว้าตัวลูกสาวไว้
จากนั้นกลายเป็นว่ารถเสียหลักพลิกตะแคงแบบนี้
ไปชนเข้ากับ ร้านขายยางแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ไปพบนะคะปรากฏว่าชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยกระจายอยู่เลยนะคะ
ต้นไม้มีรอยถูกชนแล้วก็ยางต่างนี่นี่ยังกระจายอยู่แบบนี้นะคะ
สอบถามคุณภูวดลบุญประสิทธิ์อายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านขายยางตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยบอกว่า
เมื่อเช้าเขาก็ขี่รถมาจอดที่หน้าร้านแล้วก็ไปเข้าที่ห้องน้ำ
จู่ก็ได้ยินเสียงเสียงรถเนี่ยพุ่งมาชนร้านก็เลยออกมาดู
เห็นผู้หญิงเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นถนนแล้วนะคะ
ก็เลยหลังจากนั้นพยายามเข้าไปดูใกล้ใกล้ได้ยินเสียงเด็กเนี่ย
ร้องออกมาจากรถเก๋งคันที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
สาเหตุเนี่ยเท่าที่สอบถามคนที่ขับมาเนี่ยก็บอกว่า
ขับรถเก๋งมาลงมาจากสะพานแล้วเกิดเสียหลัก
พุ่งชนเข้ากับผู้หญิงที่เดินอยู่ริมถนนแล้วรถเนี่ย
ฉลับเข้าไปที่ร้านขายยางของคุณภูวดล
ตอนนี้ยังไม่ได้ประเมินเรื่องของความเสียหายนะคะ
แต่ที่แน่มอเตอร์ไซค์เสียหายไปแล้วหนึ่งคันค่ะ
ออกมาก็สั่นนะพี่ไม่เคยเห็นนะ
แล้วเดินไปดูผู้หญิงก่อนคนที่โดนชนนะครับ
ก็เดินไปชนก็เหมือนจะเสียชีวิตคาที่อะพี่
แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้องจากในรถ
ก็เลยเห็นพวกพี่เขาก็เดินเข้าไปดูกัน

ก็เด็กก็ไม่เป็นไรมากวิ่งออกมาก็มีถลอกนิดหน่อย

เพราะว่าผมถามไปเขาไม่ตอบอะไรเหมือนจะจุกแล้วมั้ง

เขาเป็นมอไซค์เห็นเขาบอกว่ารถน่าจะเสียหลักตั้งแต่ตรงนู้นนะพี่
แล้วก็ฉลับเข้ามาแล้วก็ชนเข้าผู้หญิงนะครับ
ผู้หญิงซึ่งตอนนั้นเขา
เขาเดินข้างทางน่าจะเดินไปทำงานบริษัทข้างครับ
แต่เท่าที่ผมดูกล้องที่ร้านนะพี่น่าจะเร็วนะ

ถนนตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ก่อนที่จะมาเป็นคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นไปทั้งหมดสักประมาณสามมุมเนี่ยนะคะ
คุณภูวดลบอกว่าก่อนจะถึงร้านของเขาเนี่ย

แล้วสะพานลักษณะคือเป็นเนิน

เวลาใครที่มาเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ไม่ชินเส้นทางเนี่ย

นี่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

ทีมข่าวก็พยายามสอบถามไปที่ทั้งสองครอบครัว
โดยเฉพาะครอบครัวของผู้เสียชีวิต

แต่ทั้งคู่ยังไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลนะคะ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถเก๋ง
เดี๋ยวต้องรอให้หายดีก่อนนะคะส่วน
ส่วนผู้ตายเนี่ยส่งไปที่โรงพยาบาลสิริราชนะคะ